ดูกันต่อข่าวนี้นะคะลูกสาวคนเล็กของบ้านศิลาชัย
เด็กหญิงออเกรดมาแล้วจ้า
อย่างที่เราเคยนำเสนอไปเนาะปกติเราก็จะเห็นแบบว่าลุคแบบแมนแสนสนนะคะ

นู่นนั่นนี่โดยเฉพาะเรื่องการกินคุณผู้ชมต้องบอกว่าโอ้โหเห็นคลิปเธอกินทีไร
แบบเราหิวตามทุกที
กินมาม่าก็ลุกขึ้นไปต้มมาม่าเลยอะ ซวบซวบซวบ

แต่ตอนนี้เด็กหญิงออร์เกรสคนนี้ฉันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ

เป็นคนแอบถ่ายมานะคะแล้วเราก็โฟกัสไป

จริงนะออร์เกนลูกเอ้ย เราไม่ได้ว่านะกินแล้วมีความสุขก็กินไปเลยลูกอย่า
หยุดนะลูกนะ เออคราวหน้าแบบขอปากแดงๆนะ ฉันชอบกระโปรงลายจุดจังเลย

ปากแดงพี่เชียร์แต่งไปเลยลูกสวยเออนะคะ